มาดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบริเวณจุดตัดข้ามทางรถไฟเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง
ล่าสุดเป็นเหตุสลดเกิดขึ้นกับนักเรียนชายชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่จังหวัดราชบุรี
ขี่รถจักรยานยนต์จะไปตลาดแล้วก็ฝาเครื่องกั้นรางรถไฟนะคะ
ส่งผลทำให้รถไฟชนเสียชีวิตคาที่
รถจักรยานยนต์ก็ถูกลากไปไกลกว่าห้าร้อยเมตรค่ะ
เวรโรงพยาบาลบ้านโป่งพร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิรวมใจ

ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณจุดตัดข้ามทางรถไฟ
บ้านดอนสลาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
หลังจากที่นายเจษดามีใหญ่อายุ สิบห้า ปี
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ไปฝาเครื่องกั้น
จนทำให้ถูกรถไฟขบวนที่ สองห้าเจ็ด ธนบุรีน้ำตก

ส่วนบนรางรถไฟยังพบเศษชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์

ตัวรถก็ถูกลากไปไกลกว่าห้าร้อยเมตรค่ะ

ก่อนเกิดเหตุผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของที่ตลาด
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นจุดตัด

ผู้ตายนั้นขี่รถฝาเครื่องกั้น
ระหว่างนั้นก็มีรถไฟผ่านมาจึงถูกชนเข้าอย่างจัง
หลังจากนี้ญาติก็จะนำศพเด็กชายไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไปค่ะ